คุณผู้ชมคะมาตามหาคนหายกันหน่อยค่ะ
ครอบครัวนี้ขับรถไปเที่ยวกันช่วงสงกราน
ยังตามหาตัวไม่เจอเลยเป็นสิบวันแล้วพี่อุ๋ย
ไม่รู้หายไปไหนสี่คนเลยนะคะ
พ่อแม่แล้วก็ลูกชายสองคนเขาขับรถไปเที่ยวกัน
แล้วหายไป ยังไม่เจอตัว อ่า
ครอบครัวนี้ที่หายไปนะคะขออนุญาตพูดชื่อทุกคนเลยนะคะ
เด็กด้วยนะคะจะได้ช่วยกันตามหา
คุณนิรุธอายุสี่สิบเอ็ดค่ะ

เด็กหญิงฮรินดาอายุเจ็ดขวบค่ะ
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานสามศูนย์ห้าสามสุโขทัย
ออกจากอำเภอทุ่งเสลี่ยมไปเที่ยวสงกราน
แล้วหายไปเลยค่ะติดต่อไม่ได้เลยค่ะ

ที่บ้านลุเตาที่อำเภอศรีสำโรง
ไปพบกับตาล้วนคือพ่อของคุณนิรุธ
ในสอบบุญชูค่ะอายุหกสิบเก้าค่ะ
คุณตาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าปกติแล้วเนี่ย
นิรุธจะอยู่กับภรรยาและลูกที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม
อยู่ที่นั่นมาสองปีแล้วเป็นเกษตรกร
บอกกับหลานสาวคนโตคืออุ้ยอายุสิบเก้าบอกแค่ว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยว

มันไปอยู่นอนประเดิมมันอยู่ไปมาอยู่นี่แหละหอนมันก็ครึ่งเดือนแหละ ก็นับไปได้ก็ไม่รู้จะเกิดเนี่ยก็ไม่ได้นับ อืม
น้องอุ้ยนี่เป็นลูกสาวคนโตของคุณนิรุธเขานะ

นี่น้องอุ้ยอายุสิบเก้านะครับบอกว่าทราบข่าวเมื่อช่วงเย็นวันที่สิบเมษา
คือวันนั้นเนี่ยความจริงยังส่งข้อความติดต่อกับพ่อได้อยู่เลย
หลังจากนั้นติดต่อพ่อไม่ได้เลย
คือตอนนี้นี่ฮะน้องอุ้ยบอกทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้องอีกสองคน
หายไปแบบไร้วี่แววเลยนะฮะตอนนี้เป็นห่วงมาก

วันที่สิบตอนเย็นค่ะ

แชทเฉยๆค่ะแชทถามว่ากินข้าวยังเฉย
แล้วหลังจากวันที่สิบก็ติดต่อไม่ได้เลย

อยู่กับแม่แล้วเขาทำอาชีพอะไรพี่

เกษตรกร อ๋อเกษตรกร

หรือแม่รับชมข่าวแล้วอยากจะให้ติดต่อกลับมา
เป็นห่วง แม่น้องอยู่ที่ไหน

คือติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับ

กล้องวงจรปิดในจุดต่างแล้วนะครับ
เห็นรถกระบะของ ทั้งสี่คนเนี่ยวิ่งผ่านสี่แยก
ที่อำเภอวชิระบารมีที่จังหวัดพิจิตร

นี่เป็นเพียงเบาะแสและข้อมูลเดียวที่มีในตอนนี้
เดี๋ยวก็จะต้องไปไล่ตรวจสอบต่อนะครับ
เผื่อใครพบเห็นยังไงลองแจ้งลองติดต่อกันหน่อยก็แล้วกัน

โอ้โหน่าเห็นใจมากเลยฮะยังหาไม่เจอเลยนะครับ